มีดราม่าเกิดขึ้นในโลกออนไลน์นะคะเป็นโพสต์โพสต์หนึ่งของชายรักชายคู่หนึ่งคือ
เขาก็รักคบหากันมาสามปีสุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจแต่งงานกัน
แล้วก็โพสต์ภาพแต่งงานแล้วก็เรื่องราวความรักของคนทั้งคู่
ไลค์คนแชร์เยอะมากคนเข้ามาชื่นชมกันเยอะมาก
แต่ที่มันเกิดดราม่าเพราะว่ามีชาวต่างชาติเป็นชาวอินโดนีเซียค่ะ
เข้ามาคอมเมนต์ถล่มด่าทั้งในเชิงเหยียดเพศทั้งในเชิงข่มขู่
มีถึงขั้นกดวีดีโอคอหาด้วยซ้ำอะค่ะนี่ค่ะ
เป็นภาพงานแต่งงานนะคะของคุณสมายกับคุณบาส
คุณสมายเนี่ยคือคุณสุริยาเกิดแสงนะคะอายุยี่สิบแปดปี
นี่ค่ะคนขวานะส่วนคุณบาสค่ะคุณสุริยามานุสนนะคะ
อายุยี่สิบสี่ปีค่ะก็เป็นภาพงานแต่งของเขาในวันที่สามเมษายนอะ
มีภาพในพิธีรดน้ำสังภาพถ่ายร่วมกับครอบครัวหรือว่า
ภาพที่หอมกันโชว์แหวนแต่งงานกัน งานจัดขึ้นที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ
ที่บ้านของเขาเองทั้งคู่ก็เอาภาพโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
คนก็เข้ามาแสดงความยินดีกันเยอะ มีชาวอินโดนีเซียเข้ามาถล่มด่า
เชิงเหยียดเพศเยอะมากเหมือนกันแล้วก็มีชาวอินโดนีเซียด้วยกันนี่แหละ
เข้ามาขอโทษแทนเพื่อนร่วมชาติทำนองว่าขอโทษแทนด้วย
คนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มน้อยในประเทศอะไรแบบนั้น
ทีมข่าวเราก็ไปพูดคุยกับคุณบาสและคุณสมายนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาคบหาดูใจกันมาเนี่ยสามปีแล้ว
รู้จักกันผ่านโลกโซเชียลระหว่างที่คบกันก็ตกลงสัญญาใจกันไว้นะ
ว่าถ้าเรามีบ้านมีรถร่วมกันแล้วเนี่ยเราจะแต่งงานกันครับ
แล้วเขาก็ตามทำตามความฝันนั้นได้สำเร็จ ก็เลยจัดพิธีในบ้านที่ซื้อร่วมกัน
มีครอบครัวกับเพื่อนมาร่วมงานประมาณหนึ่งร้อยคนได้นะคะ
ก่อนหน้านี้เคยเอารูปพรีเวดดิ้งโพสต์ลงในเฟซบุ๊คแล้วคนก็แชร์กันบ้าง
กดไลค์กันบ้างประมาณนึงแต่พอรูปงานแต่งเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โหคนกดไลค์กดแชร์เยอะมากคนคอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะ
ทำนองเหมือนกับว่าชื่นชมในความกล้าจังเลยค่ะ
อะไรแบบนี้นะคะทีนี้ปรากฏว่าผ่านไปสามถึงสี่วัน
มีการแชร์ไปประเทศเพื่อนบ้านค่ะมีที่เมียนมาร์กัมพูชาแล้วก็ฟิลิปปินส์
ทุกคนก็เข้ามาแสดงความยินดีกับวันดีของคนทั้งคู่นะคะ
ครับจนกระทั่งมีชาวอินโดนีเซียเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงเหยียดเพศ
แล้วคราวนี้มันหนักคอขึ้นเรื่อยเริ่มมีการข่มขู่มีการคุกคาม

ลามไปถึงช่างภาพในงานแต่งพ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้องของคนทั้งคู่
จนยอดคอมเมนต์ในโพสต์เนี่ยสูงถึงสามแสนคอมเมนต์เนี่ยค่ะ
แล้วก็เนี่ยเหมือนมาคอมเมนต์ในเชิงเหยียดอะค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าที่มันเริ่มน่ากลัวคือบางรายถึงขั้น

ก็คือเหมือนแบบไปตายซะอะไรอย่างนี้ครับ
คอมพิวเตอร์เวลาเรากดแปลมันจะมาเลยว่าภาษานี้มาจากประเทศอะไร
ก่อนหน้านี้คนแชร์ประมาณสี่ถึงห้าพันคนเนี่ยก็เป็นคนไทยหมดเลยนะครับ
ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีแบบว่าความคิดเห็นเชิงลบใดทั้งสิ้นค่ะ
ตอนแรกคุณบาสกับคุณสมายบอกว่าก็ว่าจะไม่อะไรแล้วนะ
แต่มันหนักข้อขึ้นเรื่อยมันเริ่มคุกคามข่มขู่ขึ้นเรื่อย
คราวนี้ก็เลยไปปรึกษาทนายรณรงค์แก้วเพชรเลยค่ะ
รวบรวมหลักฐานเลยตั้งใจจะแจ้งความ
เรากดแปลมันจะมาเลย รับมือด้วยการเงียบครับ
จริงคือเงียบมาสามวันสามคืนนะครับผม

ด้วยความที่เราก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันที่มีความรู้สึกนะครับผม
ก็ค่อนข้างเครียดพอสมควรพยายามจะไม่ใส่ใจแล้ว
แต่ว่าด้วยเราไม่ใส่ใจเพราะคิดว่าสักวันหนึ่งเขาจะ
แค่วันเดียวสองวันเดี๋ยวคงจะเงียบไปแต่มันกลับใหญ่โตขึ้น
มันก็หดหู่นะครับมันก็เครียดเหมือนกันมันก็
เครียดในส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่มีคนไทยไปช่วย
มันก็รู้สึกดีในบางทีครับ
ก็คอยให้กำลังใจตลอดครับเพราะว่าพี่มายจะโดนมากกว่าผม
ก็คอยให้กำลังใจคอยซัพพอร์ตอยู่ด้วยกันตลอด

ด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
บอกว่าเขาเห็นว่าคนทั้งคู่ไม่ได้มีความผิด
แล้วความรักมันก็เป็นเรื่องสวยงามเลยอาสามาช่วย

นประมาทด้วยการโฆษณาหมินซึ่งหน้าแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์

แล้วจะเอาไปยื่นสถานทูตอินโดนีเซียค่ะ คุณทำอาชีพอะไร คุณเป็นเซเลบคุณเป็นคนดัง คุณเป็นมหาเศรษฐีเหรอ หรือคุณเป็นเน็ตไอดอลคนถึงได้มาพยายามโจมตีคุณ ปรากฏว่าคำตอบที่ได้คือเขาเป็นคนปกติเลยครับบ้านๆเลยฮะ ไม่ได้มีเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรืออะไรมาก่อนเลย คือเป็นคนที่มีความ
แต่งงานกันแล้วก็ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวไม่ได้จัดงานแต่งงานหรูหราอลังการไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรเลย
บ้านๆเลย แต่ปรากฏว่าไม่รู้ว่าทำไมมันมีการส่งข่าวนี้ต่อไป

ก็ต้องเข้าใจว่าความรักความชอบแต่ละคนจะไปบังคับกันไม่ได้
คุณมีความเชื่อแบบนั้นก็เป็นเรื่องสิทธิ์ของคุณ
แต่ว่าคุณจะมาละเมิดเขาแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้อง

ไม่ใช่ว่าอยู่คนละประเทศแล้วคุณจะสามารถไปพูดจาดูถูกดูหมินคนอื่นได้
คืออยู่ประเทศเดียวกันก็ไป ละเมิดไปดูหมินตรงนี้เขาไม่ได้นะฮะ